มาชมเกมการแข่งขันที่สนามโรงเรียนเมืองพัทยาสองนะครับ พัทยาไทเทคครับ
จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะได้ฟาวล์ของทีมเจ้าถิ่นครับ ก่อนที่โรมุนโดจะยิงลูกนี้เข้าไปครับ
ให้พัทยาไทเทคขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ มาดีจริงๆครับพัทยาไทเทค
และยิงทีมเก่าด้วยนะครับสำหรับโรมุนโด และจังหวะนี้ครับ
เป็นบรรหารขันติชัยขจรครับสวนขึ้นมาและยิงลูกนี้ผ่านไรวัฒน์ครับ สองศูนย์ ครับ

แชมป์เก่าเจองานยากซะแล้วนะครับ
นัดแรกก็แพ้ท่าเรือมาครับ หนึ่งต่อสอง
แต่ว่าจังหวะนี้ครับ ยิงเบาๆเข้าไปครับ

จ่ายจังหวะนี้และเป็นสรศักดิ์ยิงเข้าไปครับ

จากนั้นจังหวะยิงไกลครับยิงไกลด้วยขวาของ
อำพลศรีระแก้วประตูแรกของเขา

กลับมาและเป็นอำพลศรีระแก้วครับที่ยิงเข้าไป

ลูกยิงของเจ้าปักครับอำพล
ก่อนที่จังหวะนี้ครับหักและยิงเรียบร้อยครับ
ณัฐวุฒิหมัดยะลานครับตีเสมอได้แล้วครับสามต่อสา
จิรวัตรจ่ายขึ้นมาและเป็น
ณัฐวุฒิ หมัดยะลานครับหักและยิงด้วยซ้าย

หาช่องได้ดีมากนะครับหลบแล้วยิงลูกนี้

ต่อสามครับอภิวัตรแจ่มเจริญ

และอภิวัตครับยิงด้วยขวาลูกนี้
ขวาข้างถนัด และจังหวะวอลเล่ของ
อำพลศรีรักแก้วครับเปิดโดยอภิวัตร
ประตูที่สองของเจ้าปัก
โอ้โหวอลเล่เต็มเหลี่ยมเลยนะครับ
นี่ครับ

จังหวะสวนกลับเป็นจิรวัตรครับชาร์จเข้าไป
สรศักดิ์นะครับ ที่มีส่วนในจังหวะก่อนหน้านี้และกฤษดาครับ ที่เป็นคนจ่ายในจังหวะสุดท้าย
และจุดโทษจุดที่สองครับของเจ้าอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางครับในช่วงนาทีสุดท้ายครับ
ระเบิดประตูแรกครับหลังจากที่กลับมาจากการค้าแข้งที่อิหร่าน
แต่ว่าพัทยาไทเทคครับก็มาได้ประตู ปลอบใจหนึ่งประตูครับจากสมชายรัชวงศ์
ยิงลอดขาซาปาเข้าไปครับจบเกม
ครับ เก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับ
ส่วนไทเทคนั้นจะบุกไปเยือนสมุทรสาครครับ